ไปดูการเมืองของสหราชนาจักรกันบ้างนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วนางเทเลซ่าเมก็ขึ้นดำรงตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรีของสหราชนาจักรนะครับ
แต่ว่ามีรายชื่อของคณะรัฐมนตรีหนึ่งคนที่น่าสนใจนะครับ
เพราะว่าเป็นคนที่ได้ขึ้นรับตำแหน่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

โดยเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
นางเทราซ่าเมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของสหราชนาจักร
ได้เข้ารับตำแหน่งนายยกรัฐมนตรีคนใหม่อย่างเป็นทางการ
แทนที่นายเดวิดคาเมรอนที่เพิ่งประกาศลาออกไป
สำหรับรายชื่อรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นี้

อดีตนายกเทศมนตรีลอนดอน
ซึ่งเป็นแก่นนำรณรงค์ให้สหราชนาจักรนั้น
ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

ซึ่งถูกโยกย้ายไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ส่วนนายจอร์ชออสบอร์น
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
กลับไม่มีรายชื่อในคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับ

ที่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีในคอรมอลใหม่

ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และนายเลียมฟ็อกซ์ได้รับการแต่งตั้ง
ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ด้านการค้าระหว่างประเทศนะครับ
ส่วนผู้สนับสนุนให้สหราชนาจักร
ก็ได้แก่นางแอมเบอร์รัฐอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่

ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ